ปรากฏว่าพ่อปู่ยี่กอฮงองค์เนี้ยเห็นเขาบอกว่า
บางท่านให้โชคให้ลาภเปิดโชคเปิดลาภจนคนร่ำคนรวยกัน
นอกจากนี้ท่านยังเป็นผู้ที่มีดวงด้านโชคลาภและการเสี่ยงโชค
จึงเป็นที่มาให้เซียนทั่วประเทศหลั่งไหลมาขอพรกันที่นี่อย่างไม่ขาดสาย
ด้วยการนำข้าวขาหมูโอยัวน้ำชาดอกดาวเรือง
หมากพลูบุหรี่และซิการ์มาถวาย
นี่คุณแอมผมไปได้ยินมาว่ามีพี่ท่านหนึ่งเนี่ยนะ
เขาขอเลยนะคุณปู่นะคือขอหนึ่งเท่า

ขอต้อนรับคุณวานะครับ เชิญเลยครับพี่วาครับ สวัสดีนะครับพี่วา

พี่วาก็มาขอคุณท่านเจ้าปู่ยี่กอฮงว่า
อยากให้การลงทุนของพี่เนี่ยสำเร็จ
พี่ก็ขอหนึ่งเท่าแต่สิ่งที่คุณปู่ให้อะ
เจ้าคุณปู่ให้มาแปดเท่าจากสิ่งที่พี่

ก็เลยบอกว่าอย่างนี้มันคือต้องศรัทธาจริงๆ
แล้วก็มาแบบมั่นใจ ว่าท่านให้ใช่ค่ะ ครับ

พี่วากลับมาสร้างหรือว่ามาทำบุญอะไรเพิ่มไหมครับ
ก็มาช่วยเรื่องของการสร้างอุทยาน
ที่ตอนนี้ทางทายาทเนี่ย
ได้สร้างไว้ที่ที่ที่โคราช ค่ะ ค่ะ ก็ตอนนี้พี่วาก็ลงคือ อื ม โคราช

ก็ต้องต้องต้องกลับมากตัญญูนะคะก็พอพอกลับมาสร้าง

รูปนี้ปัจจุบันอุทยานที่สร้างอยู่ตอนนี้เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างไร

ประมาณตอนนี้ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์

พื้นที่กี่ไร่ครับเนี่ย พื้นที่ขณะนี้สามไร่
กำลังจะต่ออีก สองไร่รูปนี้คือ จำลองจากบ้านเก่าที่นี้ ครับคุณปู่ ใช่ไหมฮะ

อีกอฮงยังเป็นผู้มีจิตเมตตา เอื้อเฟื้อ เผื่อแผ่
และสร้างประโยชน์ต่อสาธารณะอยู่เสมอ
ก่อตั้งศาลเจ้าไต่ฮงกง และเป็นผู้ริเริ่ม
ก่อตั้งมูลนิธิป่อเต็กตึงขึ้นอีกด้วย